แต่อีกหนึ่งเรื่องก็สร้างความตกใจให้กับวัยรุ่นคนหนึ่ง
คือเขาไปดูวัวที่เลี้ยงไว้ใกล้ป่า
ปรากฏว่าเขาได้ยินเสียงประหลาดเนี่ยออกมาแล้วดังออกมาจากป่าเลย
ลองไปฟังกันดูว่าเสียงที่ว่านั้นเป็นยังไงค่ะ
สวัสดีนะครับ วันนี้เรามาดูวัว
แต่ว่าไม่รู้ว่ามีเสียงอะไรแปลกๆ เสียงแปลกมาก รู้สึกว่า
ไม่ใช่วัวนะวัวมาครบแล้ว แต่ว่าน่าจะ จัดการกับทีนี้ ทุกคนคิดว่าอย่างที่พ่อ เสียหรือเปล่าว่า

คือเราไม่ได้ใส่เอฟเฟคเสียงในคลิปนี้เลยนะคุณผู้ชม
เมื่อกี้ที่ได้ยินคือเสียงจริงที่มันออกมาจากปาก
แล้วมันเป็นเสียงกล้องอะเสียงกังวานอะเหมือนแบบโอ้โห
เสียงดังลั่นสนั่นอยู่เหมือนกันคำรามเหมือนเสือเลยอะ
ถ้าเป็นในหนังนะ ผมนึกว่าไดโนเสาร์แล้วนะ
ใช่ไหมเสียงแบบอ้าวดังเลยอืมนี่แหละหนุ่มคนนี้เขาก็มาดูวัวที่เขา
เลี้ยงไว้เขาเลี้ยงวัวไว้ใกล้ใกล้บริเวณตรงป่าตรงเนี้ย
เขาได้ยินเสียงประหลาดแบบนี้ร้องออกมาจากป่าเขาก็เลยอัดคลิปเอาไว้
แล้วก็โพสต์ถามชาวเน็ตว่าเสียงแบบนี้ใช่เสือหรือเปล่า เออน่ากลัวนะ
เออมันมันก็เหมือนเสียงเสือไหมหรือเสียงอะไรคอมเมนต์มาเลยค่ะ
ชาวเน็ตหลายคนคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันว่านี่คือเสียงร้องของเสือ
ที่ประกาศอาณาเขตหรือว่าร้องหาคู่ เฮ้ย ไอ้เหมือนเหมือนแมว
แมวที่เราเลี้ยงแล้วมันร้อง เหงา เงา มันเหงา อะใช่ไหมนี่คือมันประกาศอาณาเขตร้องหาคู่
บางคนบอกเลยเสียงนี้คือเสือร้อยเปอร์เซ็นต์เขาทำงานที่สวนสัตว์มาเป็นสิบปี
ร้องแบบนี้คือฤดูผสมพันธุ์ร้องหาคู่ก็คือเหมือนแมวเหงาอะ
นั่นแหละบางคนบอกไม่ใช่เสียงเสือเพราะว่าเคยเรียนมาเสียงนี้มันโอ้ย
มันคือเสียงอะไรเนี่ย เสือร้องหกปิ๊บ หกปิ๊บหกปิ๊บเดี๋ยวก่อนนะ
อันนี้หนังสือเรียนอะไรเนี่ยใครใครเขียนเนี่ยสคริปต์ ใครเขียนสคริปต์นี้มา
อ่านชื่อเลยคุณอภิรักษ์เขียนข่าวนี้นะคะเสียเสือมันร้องหกปิ๊บหกปิ๊บ
เขาบอกว่ามาจากหนังสือเรียนช่วยเขียนหน่อยหนังสือเรียนคุณเรียนโรงเรียนอะไรนะคะ
เราจะ ประจานคุณตรงนี้ โรงเรียนอะไร
เอาอย่างนี้คือด้วยความที่ว่าเราไม่รู้เอาเผื่อคุณผู้ชมเขารู้เขานึกออก
โฮกปิ๊บเนี่ยเหรอใครจะรู้ คุณว่าโฮกปิ๊บอะคุณถามนักข่าว
ถามช่างภาพถามทุกคนโคกปิ๊บคืออะไรคะ ไม่รู้จริงๆเอาแต่อย่างเงี้ย
ลองคิดจินตนาการมันอาจจะเป็นเสียงเสือหรือเสียงอย่างอื่นก็ได้
ปิ๊บนี่แหละค่ะ ทั้งหมดที่อ่านมาเนี่ยได้จำได้ข่าวนี้หกปิ๊บอย่างเดียว หกปิ๊บ
ขอบคุณภาพจากคลิปติ๊กต๊อกนี้นะคะจากคุณครูศูนย์หกห้านะคะ
ก็ระวังแล้วกันเขาบอกบางทีเขาเห็นรอยเท้าเสือ
เขาเลยคิดว่าอาจจะเป็นเสือถ้า คุณ เลี้ยงวัวก็ ดูแลอาณาเขตของวัวให้ดีแล้วกันเนาะ น่าจะ ใช่นะ เออ ต้องระวังนะเออ